วันนี้เลขาธิการกรกตออกมายืนยันนะครับว่าไม่ว่าวันเลือกตั้งจะเป็นวันไหน
กรกตก็พร้อมที่จะจัดการเลือกตั้งและประกาศผลออกมาให้เรียบร้อย
ภายในวันที่เก้าพฤษภาคมตามที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ
ก็เป็นท่าทีเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.

ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวในงานวันครูแห่งชาติยืนยันว่าประเทศต้องมีการเลือกตั้งยอมรับอาจขยับ
แต่ก็อยู่ในกรอบเก้าพฤษภาคม
พร้อมขอให้ทุกคนดูแลให้เกิดความสงบเรียบร้อย
เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะมีพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ยิ่งใกล้เลือกตั้งก็ยิ่งมีการเคลื่อนไหวกันไปมา
หลายอย่างเนี่ยเราก็ต้องฟังหูไว้หู
มันมีอะไรออกมาก็ลองลอง

ถ้าฟังแล้วเชื่อทุกอย่างมันก็บ้านะนะ
นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปตามกระแส
วันนี้บ้านเมืองกำลังเดินหน้าไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์นะครับ
แล้วก็แน่นอนยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้ง
ไม่มีการดึงอะไรไปได้หรอกครับ
จะขยับอะไรไปมาก็แล้วแต่เหตุผลมา
แต่มันก็อยู่ภายใน เก้า พฤษภาคม

พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกตย้ำความมั่นใจ
ว่าสามารถจัดการเลือกตั้งและประกาศผลได้

หรือภายในเก้าพฤษภาคมตามที่กฎหมายกำหนด

ยังต้องรอพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้ง
ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
พร้อมระบุกรกตออกระเบียบการหาเสียงผ่านโซเชียลมีเดีย
เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและเท่าเทียม
ส่วนการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านโทรทัศน์และวิทยุนั้น

ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน เก้า พฤษภานะครับ ประกาศผล

บอกให้แจ้งมาถ้าพักการเมืองให้แจ้งมาที่ที่เลขาธิการ

ก็ให้แจ้งไปที่ผอ.กกต.จังหวัด

ทาง Facebook ทาง ไลน์ ทาง YouTube หรืออะไรก็ตามนะครับ

ถ้อยคำมันมีเป็นถ้อยคำที่หาเสียง
โดยสัญญาว่าจะให้ให้หรือใส่ร้าย
เพราะว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ก็ไม่ตัดสิทธิดำเนินคดี

แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในหลายมิติ
เหลื่อมล้ำของไทยมีปัญหาในเชิงโครงสร้าง
มาตรการทางเศรษฐกิจในขณะนี้
อาจแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจในระยะยาวได้
อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงของโลกเทคโนโลยี
มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากขึ้น
ขณะที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่เห็นว่า

จะต้องดึงอำนาจทางการเมืองและอำนาจทางเศรษฐกิจ
ที่อยู่ในมือไม่กี่ตระกูลลงมากระจายให้กับทุกคน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
พร้อมด้วยนายชัดชาติสิทธิพันธ์และแก่นำพัก
ลงพื้นที่พร้อมขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดสมุทรสาคร
เรื่องการคมนาคมคือเครื่องมือที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ
และเป็นเรื่องที่ดีที่คณะรัฐมนตรีขยายเวลาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
เพราะทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินได้เร็วขึ้น
ส่วนกระแสข่าวพักเพื่อไทยเตรียมเสนอชื่อนายชัดชาติ
เป็นหนึ่งในสามรายชื่อนายกรัฐมนตรีนั้น
วันนี้เจ้าตัวไม่ปฏิเสธหากพักเห็นว่าเหมาะสม

ปิดท้ายที่พรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรค

เปิดศูนย์ประสานงานเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดประทุมธานี
ระบุมีความตั้งใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหา

ชูนโยบายพร้อมปราบโกงและผลิตการให้หมดสิ้น
พร้อมนโยบายหกหยุดปลดล็อกประเทศไทย